ต้นวันนี้ด้วยการไปดูปฏิบัติการในการช่วยทั้งสิบสามคน

เราตามหาจนพบเมื่อวานนี้ที่เจอเนี่ย
ถ้ายึดตัวเลขการแถลงข่าวของผู้ว่าอย่างเป็นทางการสี่ทุ่มกว่า
เท่ากับว่าเขาติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

แต่ณขณะนี้ยังอยู่ในถ้ำนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในลักษณะของการหลงหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
ใช่เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ดำน้ำเข้าไปก็อยู่ในถ้ำกับทั้งสิบสามคนนะคะ
มีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนนะตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนกะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
คือเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถอยู่ได้มากกว่านี้เพราะเรื่องของอากาศในการหายใจในถ้ำด้วย
ก็วันเวลาในการที่จะอยู่ในถ้ำเนี่ยมันก็มากกว่านั้นแล้วฮะ
แต่ว่าการอยู่อย่างแบบแค่นี้ไม่รู้เป็นยังไงแล้วมืดมิดไปหมดเนี่ย
วิกฤตตรงนั้นมันหยุดตรงนั้นไปแล้ว นะครับใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูนะครับพร้อมกับภาพที่หน้าจอที่ท่านเห็นเนี่ยคือบรรยากาศสดที่หน้าถ้ำหลวงที่เชียงรายนะครับ
เดี๋ยวรายงานเข้ามาจากผู้สื่อข่าวแน่นอน ใช่ค่ะ
ตามหาจนพบนะครับท่านผู้ชมครับตามหาพบแล้วที่สำคัญต่อไปก็คือ
เราจะดูแลเขาให้แข็งแรงอย่างไรและจะนำออกมาอย่างไรนะครับ
ก็อย่างที่ท่านทราบกันดีนะครับลักษณะทางกายภาพของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
พื้นที่ถ้ำนี้กว้างใหญ่สลับซับซ้อนถ้านับจากปากถ้ำแล้วไปถึงจุดสามแยก
ขวาเลี้ยวซ้าย จุดเป้าหมายของเราที่จะตามหาเขาให้ได้คาดกันว่าจะหลบน้ำหนีน้ำท่วมในถ้ำ
ไปอยู่ที่บริเวณจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าพัทยาบีช
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับปฏิบัติการในการค้นหาเราไปเจอเขาเลยจากจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาไปสองร้อยเมตร
จุดนี้ เรียกกันว่าเนินนมสาวฮะลักษณะมันเป็นเนินสูงขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ไปนั่งหลบกันอยู่ตรงนั้นนะครับนั่งรอความช่วยเหลือกันอยู่ตรงนั้นนะครับ
เมื่อวานนี้ปฏิบัติการหลักที่ทุกคนจับตาคือการค้นหาภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะของทีมดำน้ำ
หลังจากผู้ราชการจังหวัดเชียงรายแถลงข่าวยืนยันว่าทีมดำน้ำสามารถดำน้ำผ่านโถงที่หนึ่งโถงที่สองและโถงที่สาม
แล้วยึดจุดโถงสามเป็นฐานปฏิบัติการ
จากนั้นก็ดำน้ำต่อไปถึงบริเวณสามแยกของถ้ำ
รวมระยะทางจากปากถ้ำไปสามแยกฝ่าฟันไปได้สองกิโลเมตร
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ยังมีนักประดาน้ำอาสาจากหน่วยงานต่าง
ทยอยลำเลียงอุปกรณ์เข้าไปไว้ที่โถงที่๓
มีทั้งถังอากาศ อาหารไฟฟ้าหลอดไฟ สายโทรศัพท์มีเชือกด้วยนะฮะ
เอาไปไว้ยังบริเวณโถงสามเชือกเนี่ยสำคัญมาก
เพราะว่าต้องนำมาผูกวางเป็นแนวนำทางที่เรียกว่าเบสไลน์
แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับมีเบสไลน์มีเชือกนำทาง
แล้วติดตั้งขวดอากาศทุกๆยี่สิบห้าเมตรเอาไว้ตลอดแนวเชือกตลอดทางนะฮะ
แต่อุปสรรคที่ทำให้ทีมดำน้ำยังไม่สามารถไปถึงตัวน้อง
ที่คาดว่าจะอยู่จุดหาดพัทยาก็คือมันมีจุดที่เป็นจุดวิกฤต
เป็นจุดที่เป็นหลุมขนาดเล็กมากตัวคนคนหนึ่งเนี่ยแทบผ่านไม่ได้นะฮะ
ต้องเปิดช่องนี้ให้ได้ก่อนนะครับระยะแค่สิบห้าเมตรแต่วิกฤตนะครับ
ต้องเปิดขยายช่อง กระทั่งการแถลงข่าวช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็ยังไม่มีคำยืนยันว่าชุดดำน้ำเจ้าหน้าที่ชุดในถ้ำเนี่ย
สามารถทลายจุดนี้เปิดขยายแล้วให้ผ่านผ่านกันเข้าไปได้หรือไม่นะครับ
จนกระทั่งเวลาสี่ทุ่มกว่าเมื่อวานนะฮะ ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้แถลงข่าวดี
ว่าไปได้แล้วเจอแล้วนะครับทั้งสิบสามคนปลอดภัยแล้ว
ว่าพบเยาวชนทีมหมูป่ากับโค้ชที่หาดทรายห่างจากหาดพัทยาไปสองร้อยเมตร
ดำน้ำวางลายเชือกนำทางร่วมกับนักดำน้ำจากอังกฤษ
ระยะทางจากโถงสามยาวไปถึงจุดนั้นก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรนะครับ
ไปเจอเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ของเมื่อคืนวานนี้นะครับ
ก็ถือเป็นข่าวดีที่ทุกคนรอคอยมาตลอด เก้า วันนะครับ
และหลังจากนี้ก็เข้าสู่ภารกิจที่สองครับ
ค้นหาเจอแล้วก็ไปสู่การกู้ภัยนะฮะ
หรือว่ากู้ชีพทำให้แข็งแรงก่อนจะไปถึงการส่งกลับนะฮะ
จากเวลาที่ทีมดำน้ำกู้ภัยชาวอังกฤษพบ สิบสาม ชีวิต
บริเวณเนินนมสาวเมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของคืนที่ผ่านมานะครับ
ณจนถึงขณะนี้เนี่ยที่เราอยู่กับท่านผู้ชมก็ใกล้จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่สามารถพาน้องกลับบ้านได้นะครับ
อุปสรรคสำคัญก็คือระดับน้ำที่ยังไม่ลด
ตอนนี้หลายหน่วยงานก็เร่งสูบน้ำอยู่นะครับ
เจาะบ่อบาดานด้วย หาตาน้ำเพื่อทำฝ่ายเบี่ยงทางน้ำด้วยทำไม่หยุดเลยนะครับ
ระหว่างรอระดับน้ำภายในถ้ำลดลงขั้นตอนแรกณขณะนี้ที่ทำกันอยู่ก็คือ
เอาไปเพิ่มพลังงานให้เขาไปอยู่อาศัยเป็นเพื่อน
แล้วก็สำรวจโครงสร้างภายในถ้ำไปในตัวด้วยจะได้อยู่กันอย่างปลอดภัย
อกจากนี้ยังได้ส่งนักดำน้ำเจ็ดนายในจำนวนนี้เป็นแพทย์หนึ่งนาย
ซึ่งผู้ราชการจังหวัดเชียงรายวันนี้แถลงบอกว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนทั้ง สิบสาม คนมีสภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ
เรียกว่าถ้านับหรือว่าวัดเป็นระดับสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่อาการสุขภาพอยู่ระดับสีเขียวคือปลอดภัย
มีเพียงบางคนที่ตรวจร่างกายแล้วพบว่าอ่อนเพลียอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองไม่มีใครเลยนะครับในสิบสามคนที่อยู่ในเกณฑ์สีแดงหรือว่าวิกฤต
ขณะเดียวกันนักประดาน้ำจากหน่วยงานต่างตอนนี้
ก็ยังทยอยผลัดเปลี่ยนดำน้ำขนเอายาเอาอาหาร
เอาอุปกรณ์ดำน้ำไปไว้ที่โถงสามที่เป็นจุดฐานปฏิบัติการ
รวมทั้งวางเบสไลน์ติดตั้งขวดอากาศทุกยี่สิบห้าเมตรตลอดแนวเชือกด้วย
ขวดอากาศนี้จะใช้สำหรับเติมอากาศนะครับ
แล้วก็สนับสนุนการดำน้ำของนักประดาน้ำแล้วก็ทีมหน่วยซิล
วิธีการใช้ก็ทำได้หลายวิธีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำภาพให้เห็นเลยนะฮะ
วิธีแรกก็คือหน่วยซิลเนี่ยพอไปถึงจุดที่มีไว้
ก็จะแวะพักตามจุดทุกยี่สิบห้าเมตรที่มีถังออกซิเจนตามทาง
ก็สลับมาใช้ถังอากาศหายใจนะฮะแล้วก็กลับไปใช้ถังออกซิเจนของตัวเอง
แล้วก็ดำต่อลุยต่อเหมือนกับว่าเป็นจุดที่จะได้พัก
แล้วก็ใช้ออกซิเจนที่เตรียมเอาไว้ให้
ไม่ต้องมาใช้ในถังของตัวเองเยอะนะฮะจะได้มีเวลาในการลงพื้นที่ได้นานขึ้น
หรืออาจจะปลดถังเก่าที่ตัวเองมีอยู่
สลับกับถังใหม่ที่ติดตั้งไว้ตามเบสไลน์เลยก็ได้
แล้วเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งเขาจะมาคอยสลับสับเปลี่ยนมาเติมให้นะครับ
นอกจากนี้ยังได้ส่งอาหารพิเศษเข้าไปนะฮะ
เพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตได้กินฟื้นฟูร่างกาย
ที่จะช่วยทำให้มีพลังมากขึ้น
ร่างกายแข็งแรงขึ้นคือมีรายงานว่าน้องน้องเนี่ย
ได้ขอนักดำน้ำกินข้าวเหนียวหมูหรือข้าวเหนียวไก่อะไรนี่แหละ
เพราะว่านักดำน้ำเขาเอาติดตัวไปด้วยอ่าซึ่งก็ได้กินเรื่องนี้มีการแถลงข่าวเมื่อเย็นนะครับ
จากทางพื้นที่นะฮะยืนยันว่าไม่มีนะครับ
เหนียวไก่อะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะสภาพร่างกายของทั้งสิบสามคนเนี่ย
อาหารมาเก้าวันสิบวันไม่สามารถย่อยอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้ว
ดำน้ำที่เข้าไปอยู่กับน้องยังได้สอนการใช้สิ่งสำคัญด้วยครับ
นี่จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะพาพวกเขาออกไปจากถ้ำนี้นะฮะ
ไปสู่ปากถ้ำนี่ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือสอนการ
หน้ากากนี้เหมาะสำหรับผู้ไม่มีประสบการณ์เรื่องการดำน้ำ
เพราะสามารถหายใจได้ทั้งสองทางคือทาง
ปากกับทางจมูกนะฮะคือมีรายงานว่าทั้งสิบสามคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆสิบสองคนนะฮะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องฝึกฝนกัน
ให้ความรู้ว่าระหว่างดำน้ำเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปในหน้ากาก
ดังนั้นน้องก็ต้องรู้วิธีการหายใจออกเพื่อเคลียร์น้ำให้ออกมาจากหน้ากากด้วย
ไม่อย่างนั้นสำลักน้ำครับ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งเรื่องของระดับน้ำในพื้นที่
ที่จะลดลงหรือบางจุดท่วมขังสภาพร่างกายของทุกคนสิบสามคนแข็งแรง
แล้วก็ลุยน้ำจุดไหนเจอน้ำก็ดำออกมา
เมื่อใส่หน้ากากแล้วก็ไปต่อท่อออกซิเจนเข้ากับหน้ากาก
ก็สามารถดำออกมาได้นะฮะ

ในการลุยน้ำดำน้ำออกไป

ระยะทางที่เจ้าหน้าที่เขาคำนวณกันมาแล้วเนี่ย
นะครับท่านผู้ชมครับ ระยะทางจากจุดเนินนมสาว
มาถึงบริเวณพื้นที่ปลอดภัยที่ปากถ้ำเนี่ย
ความยาวทั้งหมด สี่จุดสาม กิโลเมตรนะฮะ
กิโลเมตรฝ่าฟันอุปสรรคต่างนานาภายในถ้ำ
สลับซับซ้อนน้ำท่วมลึก
หรือว่าต้องฝ่าฟันโขดเนินหินต่างนานา
เฉลี่ยแล้วคำนวณว่าจะต้องใช้เวลาในการพาแต่ละคนออกมา

คนละหกชั่วโมงในการใช้เวลานะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะต้องทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดนะฮะ
สุขภาพร่างกายความแข็งแรงของผู้ประสบภัยทั้งสิบสามคนนะฮะ
แล้วก็ความพร้อมของอุปกรณ์ต่าง
พร้อมทุกอย่างแล้วถึงจะลุยกันออกมา
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ
ออกมาเมื่อไหร่ก็คือเมื่อพร้อมเท่านั้นเองที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะพาทั้งหมดออกมาเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน

คือถ้าเราดำน้ำไม่เป็นไม่เคยฝึกดำน้ำเนี่ย

ใช่ค่ะแต่เราต้องพยายามหายใจออกเพื่อดันน้ำออกมาด้วยไงคะ
ทีนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปแหละว่าต้องมีการฝึกเด็ก
คือทีมดำน้ำที่เข้าไปอยู่กับน้องเจ็ดคนตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามฝึกอยู่นะคะ
แต่จะให้ทั้งสิบสามคนดำน้ำออกมาได้ก็ต่อเมื่อทั้งสิบสามคนแข็งแรงแล้วก็มีความพร้อม